ติเราเห็นชาวบ้านทั่วไปสามัญชนเนี่ยแหละ
ร้องชาวเน็ตแล้วก็กลายเป็นเรื่องเป็นราว
จนกระทั่งนำไปสู่การแก้ปัญหา
แต่ทีนี้ค่ะตำรวจเองนี่แหละผู้พิทักษ์ผู้พิทักษ์สันติราษฎร์เนี่ยนะคะโพสต์คลิปฟ้องชาวเน
บอกว่าได้รับโทรศัพท์จากชาวบ้าน

มายกรถที่มันจอดขวางคือเป็นรถเสียค่ะ
จอดขวางทางเข้าออกของประชาชน

ไม่ยอมให้ตำรวจยกรถของตัวเองไป

ไม่ให้ความร่วมมือ รถกูเสีย ครับ ไม่ก็

แล้วอย่างเงี้ยรถไม่ติดเหรอภารกิจมึงอะ ก็ผมยก

ช่วยแขนกระตุกไหม เอาครับ อ่า ถ้าแต่แต่ต้องติดนะ
ถ้าไม่ติดผมยก อ้าวไม่ติดพี่ยกได้ไงมึงมึงยกไป
ก็มันไม่ติดมันก็ต้องยกไงครับ คุณผู้ชมเป็นคลิปโต้เถียง
ระหว่างเจ้าของรถสีแดงเมื่อสักครู่เนี่ยนะคะก็คือพยายามที่จะบอกตำรวจว่า
ให้ยกรถของตัวเองไปรถคันนี้เนี่ยชาวบ้านบอกว่า
จอดเสียมาแบบนี้นานแล้วนะนับเดือนแล้วนะทีนี้มันจอดเสียมาขวางทางจราจรแบบนี้
ถนนมันก็แคบอะเนาะดูสิ มันเป็นซอยเข้าหมู่บ้านเข้าชุมชนเขาอะ ใช่
แล้วก็ไม่ยอมให้ยกเนี่ยนะคะคลิปนี้ถูกโพสต์โดยตำรวจกองบัญชาการ
ตำรวจนครบาลนะคะระบุแคปชั่นบอกว่าประชาชนเขาร้องเรียนมา
รถขวางทางเข้าออกหน้าบ้านเขาผมก็แค่ทำตามหน้าที่ครับ
ในคลิปเนี่ยคุณผู้ชมผู้ชายเสื้อสีเทาเนี่ย
อย่างที่เห็นเมื่อสักครู่ตะโกนด่าทอเจ้าหน้าที่ตำรวจค่ะคือส่วนหนึ่งเนี่ย
ก็ใช้ถ้อยคำหยาบคายที่เราดูเสียงตื๊ดเมื่อกี้นะคะ
ขัดขวางไม่ให้เจ้าหน้าที่ยกรถของตัวเองออกไป
พยายามที่จะบอกว่าไม่ให้ยกนะคะไม่ให้ยก
แต่ว่าตำรวจก็พยายามที่จะอธิบายให้ฟังว่า
ชาวบ้านเนี่ยเขาโทรไปบอกตำรวจว่ารถเนี่ย
มันกีดขวางทางเข้าบ้านเขาเนี่ยก็เลยต้องยกเนี่ยนะคะ
แต่ว่านุ่มเสื้อเทารายนี้ค่ะก็ไม่วายนะคะ
ไม่ลดละอารมณ์แล้วก็ตะโกนด่าใส่ตำรวจ
บอกว่าชาวบ้านเขาเข้าออกยากลำบาก
เพราะว่ารถของตำรวจนั่นแหละคือพยายามที่จะโบ้ยไปบอกว่าเนี่ย
คุณมาปฏิบัติหน้าที่แบบนี้มายกแบบนี้เนี่ย
สุดท้ายดูซิรถที่เขาเข้าออกไม่ได้ตอนนี้
เพราะคุณ เพราะคุณคุณตำรวจโทษตำรวจอีกนะคะ
ทีมข่าวไทยรัฐทีวีค่ะได้ตรวจสอบเรื่องนี้นะคะ
โดยเฉพาะในแง่ของกฎหมายเนี่ยพบว่า
ตามหลักไม่มีผู้ใดมีสิทธิ์ที่จะจอดรถขวางทาง
ไม่ว่าจะเป็นพื้นที่เอกชนหรือพื้นที่ทางสาธารณะ
เพราะถือว่าเป็นความผิดตามพระราชบัญญัติจราจรทางบก ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบสอง
มาตรา ห้าสิบห้า วงเล็บ หก ที่บัญญัติไว้ว่า ห้ามมิให้ผู้ใดขับขี่หยุดรถ
นอกจากนี้ยังเป็นความผิดฐานก่อความเดือดร้อนรำคาญคือความผิดตามประมวลกฎหมายอาญาด้วยนะคะ
มาตรา สามร้อยเก้าสิบเจ็ด วรรคสอง ฝ่าฝืนเนี่ยมีโทษจำคุกไม่เกิน หนึ่ง เดือน
ปรับไม่เกิน หนึ่งหมื่น บาท หรือว่าทั้งจำทั้งปรับนะคะ
สรุปคือผิดกฎหมายนะทำแบบนี้ ผิดกฎหมายและถ้าเกิดว่าใครที่ได้รับความเดือดร้อนจากการ
เจ้าของรถเนี่ยมาจอดรถกีดขวางเส้นทางการจราจรแบบนี้แล้วตัวเองก็เดินทางลำบากเข้าออกลำบากเนี่ยนะคะ
สามารถที่จะจ้างรถยกเอกชนมายกได้เลยนะไม่ผิดกฎหมาย
ไม่ต้องให้ถึงมือตำรวจ ไม่ต้องให้ถึงมือตำรวจ ถ้าเกิดว่าในขณะนั้นยังไม่สามารถขอความช่วยเหลือจากหน่วยงานรัฐได้
แต่ว่าอย่างไรก็ตามค่ะที่สุดแล้วนะคะสำหรับคลิปนี้เนี่ย
ตำรวจนายนี้ที่สุดก็ต้องยอมถอยแล้วค่ะเนื่องจากว่าพี่แกเนี่ย
เสื้อสีเทาเนี่ยที่เป็นเจ้าของรถเนี่ยสุดท้ายก็ไม่ยอมให้เคลื่อนย้ายรถของตัวเองออกจากพื้นที่
และหลังออกจากชุมชนแห่งนี้แล้วตำรวจค่ะสุดท้ายก็เลยตัดสินใจนะ
ไปแจ้งความเอาผิดกับผู้ชายเสื้อสีเทาซึ่งเป็นเจ้าของรถคันสีแดงนะคะ
ฐานดูหมินเจ้าพนักงานแล้วก็ขัดขวางการปฏิบัติหน้าที่ของตำรวจ
เนี่ยมันเจออย่างเงี้บางทีมันก็แบบกระอักกระอ่วนใจคนที่อยู่ด้วยกันอะ
ไม่อยากจะมีปากเสียงด้วยแต่แบบก็อยากให้เอารถออกไปอะ มันเดือดร้อน
มันเดือดร้อนนะฮะคุณผู้ชมถ้าเกิดคุณผู้ชมเจอแบบนี้
ในชุมชนในบ้านของคุณผู้ชมจะทำยังไงกับคนแบบนี้
เราจะแก้ไขปัญหานี้ยังไงส่งมาบอกหน่อย
นะ น่าจะมีน่าจะมีนะฮะ น่าจะมีน่าจะมีพื้นที่